ไก่ไข่มุกปกติในหอยเข้าใจได้หมดเลย
แต่ว่ารอบนี้ไข่มุกมาอยู่ในท้องของไก่ฮะ
แล้วมาโชว์แบบคล้ายกับลูกอมเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะ
มาเจอแบบนี้คือเรื่องเรื่องเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย
เขาเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ชนแล้วตัวไหนมันดูไม่ค่อยแข็งแรง
เขาจะเชื่อดเนื้อไก่เชือดคอเชือดไก่เพื่อไปขายเป็นเนื้อ
แล้วมีสี่ตัวในรอบนี้ที่โดนเชื่อดไป
ในสี่ปรากฏว่าระหว่างที่เลาะเนื้อออกมา
กลางลำตัวข้างในตัวมันไปเจอไอ้เม็ดมุกแบบนี้
ขนาดประมาณสักเหรียญเหรียญสลึงไหมเหรียญห้าสิบสตางค์อะประมาณแบบนั้นนะฮะ

แต่เมื่อเอามือถือเอาไฟฉายส่องเข้าไป
ปรากฏว่ามันอมแสงอะมันอมแสงไฟฉาย แล้วมันเปลี่ยนสี
เป็นสีเขียวใช่ดูข้างนอกเนี่ยเหมือนลูกอมเมนทอสเอาว่า
สีฟ้าหน่อยแต่พอโดนแสงปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลย
พี่เขาบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ในชีวิตที่เชื่อดไก่ขายไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
เข้าใจว่าให้โชคสองชั้นโชคสองชั้นชั้นแรกคือมุกไก่
โชคชั้นที่สองเดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ไปเออ
ไม่ได้บอกบ้านเลขที่นะโชคที่สองคือเอาบ้านเลขที่

ที่สำคัญเอามุกไปให้โรงรับจำนำช่วยตรวจสอบหน่อย
ว่ามันใช่มุกไหมหรือมันเป็นอะไรกันแน่
ก็ได้ข้อสรุปฮะ ข้อสรุปคือยังไม่สรุป
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกผมก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกนะฮะ
แต่ไม่น่าจะใช่ไข่มุกอะไข่มุกแบบในหอย
เพราะไข่มุกแบบในหอยเนี่ยมันจะมีความเรียบเนียน
แต่มุกที่ว่านี้พอส่องแบบเหมือนส่องพระเห็นไหม
พอส่องเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนไข่มุก

มันเหมือนจะมีตะปุ่มตะป่ำเล็กน้อย

รอผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกทีดีกว่า

เพราะว่าเจอมุกไก่อยู่ในตัวของไก่ครับ